คุณผู้ชมตามต่อค่ะที่นครปฐมในแมนนะคะที่บุกไปบ้านของฝาแฝดนะคะ
ยิงจนแฝดพี่ตายแฝดน้องบาดเจ็บแล้วก็ตำรวจควบคุมตัวไป
ตอนควบคุมตัวก็อลวาดโวยวายใหญ่เลย
วันนี้ทีมข่าวของเราตามเรื่องต่อตามไปถึงโรงพักเลยนะ
โวยวายไม่หยุดโวยวายไม่เลิกอลวาดไม่เลิกจริงค่ะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ เสียงจากด้านนอกนะ

ทีมข่าวเราถ่ายจากด้านนอกเข้าไปถ่ายด้านในไม่ได้อยู่แล้วล่ะในห้องขังอะเนาะ

คือทีมข่าวบอกว่า นกที่เกาะหลังคาโรงพักตกใจบินหนีกันหมดเลย

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูด้านในนะคะด้านในโรงพักอะค่ะ
จะเห็นผู้หญิงเสื้อสีดำท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ คุณแม่ของในแมน

ทีมข่าวของเราค่ะคุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราบอกว่า
ในแมนหรือนายพานุพงศ์สัพพนาหรือแมนงิ้วลายเนี่ยโวยวายแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ช่วงที่นำตัวส่งสารฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดนครปฐมก็โวยวายโวยวายไม่หยุดค่ะ
ตำรวจใช้กำลังกว่าสิบนายคุมตัวในแมนขึ้นรถคุมขังเพื่อส่งสาร
ระหว่างที่คุมตัวในแมน ในแมนพูดขึ้นมา จำไว้แมนเบอร์หนึ่งเมืองไทยแล้วก็นำตัวขึ้นรถแบบ

ภาคไทยไทยสองเจติกอะไรนะครับคุณแมน

Llama.
แมนเบอร์หนึ่งเมืองไทย แม่แม่ใครสั่งแม่หรือเปล่า

ปิดประตู ลูกชายใช้สารเสพติดอะไรไหมคะคุณแม่ ไม่เคยค่ะ

ถุยน้ำลายใส่แบบทีมข่าวอะ

แล้วถุยน้ำลายแล้วอารวาสโวยวาย
แล้วไม่ได้มีท่าทีสลดอะไร

เนี่ยก็ดูเขาแบบเบลอหลอน
ยาเสพติดไงหลอนยาไงพี่อุ๋ย
แต่วันนี้ก็คิดว่าจะดีขึ้นก็ผ่านมาคืนนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไม ทำไมเป็นนานเนี่ย

ตำรวจบอกสอบไม่ได้เลยสอบปากคำไม่ได้เลย
ขยายผลว่าเออมากับใครอะไรยังไงบ้าง

ทนายความก็เลยให้ข้อมูลกับนักข่าว

เพราะผลตรวจสารเสพติดในร่างกาย

ทนายความบอกไม่มีสารเสพติด

พฤติกรรมที่แสดงออกมาแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทำไมฮะ

นี่คืออาการองค์ลง

นี่คืออาการองค์ลง

วันข้ามคืนไม่หายถ้าสารเสพติดมันอาจจะหาย

แมนน่าจะถูกคนอื่นสั่งค่ะทนายความบอก

เขาไม่ติดยาเขาไม่ได้เล่นยาเขาได้อะไรเลย

เขาบอกไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แต่อาการตอนแรกที่เราเล่าข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนะก็

แม่ของนายแมนค่ะวันนี้ตำรวจเชิญตัวไปเกลี้ยกล่อมลูกชายนะคะ

คุณแม่ก็เตรียมเสื้อยืดสีดำมาใส่ให้กับลูกชาย
แล้วก็ไปสารจังหวัดนครปฐมกับลูกชาย
ทีมข่าวก็พยายามจะถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ในแมนตอบสั้นยืนยันว่าลูกชายไม่เคยติดยาค่ะครับ

มีเพื่อนของในแมนกลุ่มนึงมากันสักห้าคนได้มาจากกรุงเทพ
ซื้อน้ำอัดลมซื้อขนมมาเยี่ยมในแมน
แล้วก็บอกกับนักข่าวว่าไม่ได้เจอกันมาห้าปี
ยืนยันว่าในแมนไม่เคยเสพยาเสพติด
ไม่เคยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้
ตกใจมากที่เห็นภาพในแมนถือปืนไปยิงสองพี่น้องฝาแฝด
ก็เป็นสิทธิ์ของทางทนายความทางแม่หรือทางเพื่อนจะยืนยัน
ว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดไม่เคยติดยาเสพติดหรืออะไร
ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานทาง วิทยาศาสตร์
การตรวจร่างกายตรวจเลือดตรวจอะไรแบบนี้แหละเนาะ

ยิงอะยิงแน่เขาตายหนึ่งเจ็บหนึ่งอะ
ทีมข่าวของเราวีดีโอคอลไปคุยกับนายโกมลหรือเรส
น้องที่ถูกยิงบาดเจ็บนะคะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะคะ
ในเรสเปิดแผลที่หน้าท้องให้ดูว่าผ่าตัดเอากระสุนออกสามนัดนะคะ
โดนยิงที่สะโพกซ้ายสองขาขวาอีกหนึ่งกระสุนยังฝังใน
เจ้าตัวบอกว่าปมเหตุที่ถูกยิงถล่มในครั้งนี้

ที่ในชวนกล่าวหาว่าเขานำความลับเรื่องชู้สาว
ไปบอกแคทภรรยาของในชวน
ทั้งที่ไม่จริงเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาไม่เกี่ยวเลย

เคลียร์ใจกับภรรยาของในชวนไปเรียบร้อยแล้ว

นี่ค่ะอันนี้คือคลิปที่บอกว่าเคลียร์กันไง
ที่บอกว่าเคลียร์กับแคทภรรยาของชวน
เขาเลยทางฝั่งคนเจ็บคนตาย
เขาเลยเชื่อว่าเพื่อนที่ชื่อชวนเนี่ย
ที่เข้าใจผิดหาว่าเขาเนี่ย
ฝาแฝดคู่นี้ไปบอกเมียของชวนว่า

ตอนที่ในชวนเนี่ยเขาไปเที่ยวกับผู้หญิงคนนึงเนี่ย

แล้วอีกไม่กี่วันเมียจับได้ว่าเฮ้ยมีกิ๊กเหรอ

เขาก็เลยเชื่อว่าชวนเนี่ยให้แมนเนี่ยมายิง
และในรถฟอร์จูเนอร์สีขาวที่เข้ามา
มากันหลายคนนะฮะสามสี่คนได้เนี่ย
เขาเชื่อว่าอาจจะมีคนชื่อชวนเนี่ยนั่งอยู่ในรถด้วยก็ได้
ก็เหมือนกับว่าในคลิปตอนที่คุยกับแคทอะค่ะ
เหมือนกับแคทบอกว่าประมาณว่าชวนพูดว่าเดี๋ยวจะไปยิงเลยอะไรประมาณอย่างนี้

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยถามในเรสแฝดน้องอีกทีหนึ่งนะคะ

ว่ามันมีเรื่องธุรกิจสีเทาอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

ธุรกิจสีเทาสิ่งผิดกฎหมายมันมีอะไรไหม

เขามีอาชีพค้าขายแค่นั้นเลย
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา จริงๆผมไป สัมภาษณ์ให้ข้อมูลกับตำร
เรสบอกว่าตอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล

ไม่เชื่อว่าในชวนสามีจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
วันเกิดเหตุแคทกับในชวนผู้เป็นสามี

แล้วก็ตอนนี้แคทก็ติดต่อสามีไม่ได้
แต่เชื่อว่าในชวนสามีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลย

เลยบอกว่าแคทก็กำลังรวบรวมหลักฐาน

เพื่อให้ในชวนสามีพ้นจากคำกล่าวหาเหล่านี้
แต่แคทเขาก็ปฏิเสธแทนสามีไปนะคะ

เขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
เพราะว่าวันเกิดเหตุแมนอ้างชื่อในชวนชัดเลย
แมนอ้างชื่อในชวนว่าเป็นคนสั่งให้มาก่อเหตุ
แล้วตอนนี้คือชวนเนี่ยอยู่กับแคทไหมฮะ ไม่น่าจะอยู่นะพี่ อ่าแล้วแคทเขาเขาไม่ตามหาสามีเขาเลยเหรอครับ หรือว่ายังไง
อันนี้เมื่อ

บอกว่ากำลังจะรวบรวมหลักฐานไปให้ตำรวจว่า เขาไม่
เกี่ยว เขาก็แฟนเขาไม่เกี่ยวประชวนไม่เกี่ยว ก็ผมก็บอกว่าถ้าบริสุทธิ์ใจจริงก็เข้าไปที่สอนอให้ปากคำ อืมไปไปบอกเขาว่า ครับอืม
อะไรเป็นยังไงแล้วไอ้คนที่ยิงอะรู้มาจากใคร ถ้ามึงไม่ได้สั่งจริงก็เข้าไปบอกเขาถ้าบริสุทธิ์ใจจริง
น้องก็บอกว่า น้องก็ไม่เชื่อหรอกว่า ชวนเนี่ยจะมาสั่ง
อืมผมก็บอกว่าถ้าเกิดมันไม่มาสั่ง
เรื่องเรื่องระหว่างที่เราทะเลาะกันเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปหาแคท

ก็เลยไปส่องในโซเชียลของคุณแคทนะคะ
ก็มีการโพสต์เรื่องราวหลังจับได้
ว่าสามีก็คือในชวนแอบนอกใจ แล้วก็เปิดเผยชื่อผู้หญิงที่แอบคบ
กับสามีชื่อส้มอืมทีมข่าวของเราบอกว่าสิบสามกุมภาพันธ์
วันเกิดของแคทในอ้นแฝดผู้พี่ที่เสียชีวิตนะคะ
ครับ อืม ยังไปเม้นอวยพรวันเกิดแคทอยู่เลย ทีมข่าวได้ข้อมูลเพิ่มจาก
ในเรสแฝดน้องที่บาดเจ็บอะค่ะบอกว่าบ้านของในชวนที่อยู่แถวแถว
พุทธมนตรสายสี่อะ ลองไปดูสิบอกทีมข่าวของเรา
ไปดูสิบ้านเขาอยู่แถวนั้น ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ช่วงเที่ยงตำรวจมาตรวจสอบแล้วค่ะที่บ้านหลังนี้ไม่เจอใคร
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างว่ารู้จักในชวนไหม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า บินเขาตอบว่ายังไง ว่ายังไงฮะ
บอกนักข่าวว่าอย่าไปยุ่งเลยอย่าไปวุ่นวายเลย
ไปเอาข้อมูลกันมาจากไหนเนี่ย ถึงไปหาก็ไม่เจอเขาไม่อยู่กันหรอก
กลับไปเถอะ บอกนักข่าวแบบนี้ ทีนี้ค่ะบรรยากาศที่วัดที่มีการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับนายโกมินแฝดผู้พี่ที่ถูกยิงตายนะคะ
ก็เป็นวันที่สองแล้วครอบครัวจะชาปนกิจวันที่สามสิบมิถุนายนนี้
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตและก็เป็นแม่ของคนเจ็บด้วยนะคะ
ก็บอกว่าทำใจยากมากเลยกับการจากไปของลูกชายก็ย้ำเลยว่าถึงแม้จะฝากขังในแมนไปแล้ว
ถ้ามันมีคนสั่งมีอะไรจริงอยากให้ตำรวจขยายผลไปให้ถึงค่ะ
ซึ่งคุณชวนเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้ใช่ไหม เพราะเขาก็ภรรยาปฏิเสธ
ใช่ไหม คุณเทืองก็ต้องออกมาหาเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเอาหลักฐานมายืนยันว่าเออผมไม่รู้เรื่องจริง
วันนั้นนายแมนนี่ไปเอ่ยชื่อผมนี่มันเอ่ยมั่วเลยหรืออะไรก็ว่ากันไป
หรือจะติดต่อมาทางสื่อมวลชนก็ได้นะฮะ

เผื่อจะอยากชี้แจงแถลงไขอะไรยังไงว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ก็ถ้าเกิดไม่เกี่ยวก็ไม่ควรจะหายตัวไป